สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลยค่ะสำหรับสามราศีที่ช่วงนี้
ดวงเด่นในเรื่องของการเงินอย่างมากมากเลยค่ะราศีแรกที่น่าจับตามองมากมากเลยนะคะ
ในเรื่องของการเงินค่ะนั่นก็คือชาวราศีกันนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะดวงการเงินของชาวราศีกันดีแล้วก็ปังอย่างมากเลยนะคะ
ในช่วงนี้จะมีกระแสเงินสดไหลเข้ากระเป๋าของชาวราศีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะดวงดีคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะหากชาวราศีกันค่ะลงทุนแบบระยะยาวค่ะ
จะมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีมากเกินความคาดหมายค่ะ
ส่วนชาวราศีกันคนไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของการเสี่ยงดวงและการลงทุนระยะสั้นค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแบบเล็กน้อย
พอหอมปากหอมคอในช่วงเดือนนี้นะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงการเงินดีตามมาติดๆเลยค่ะนั่นก็คือ
ชาวราศีสิงค่ะบอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีสิงศ์นะคะ
จะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งค่ะและดวงชะตาจะดีมากกว่าช่วงที่ผ่านผ่านมานะคะ
อย่างในเรื่องของการเงินค่ะถือว่าดีมากขึ้นนะคะ
หากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่ามีเรื่องที่ต้องให้ใช้จ่ายจุกจิกค่ะ
ในช่วงเดือนนี้นะคะในเรื่องของรายจ่ายก็จะลดลงไปมากค่ะ
ชาวราศีสิงศ์นะคะมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ค่ะ
ในช่วงนี้ก็จะมีรายได้มีรายรับเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์นะคะก็เหมือนกับคนที่เพิ่งฟื้นไข้ค่ะ
ดวงของคุณนะคะจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
หากคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนเล็กน้อยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เลย
แต่ถ้าคุณนะคะหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ผลประโยชน์ใหญ่นะคะ
อาจจะต้องรออีกสักนิดนึงค่ะแต่คุณจะได้อย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีน่าจับตามองอย่างมากมากในช่วงเดือนนี้ค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากขึ้นฐานะดีขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
ในช่วงที่จังหวะดวงดีค่ะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ
หากชาวราศีเมทุนคนไหนค่ะที่กำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายนะคะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนแบบระยะยาวค่ะคือลงทุนในตอนนี้แต่ได้ผลในอนาคต
แบบนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ
ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนราศีอะไร
ก็สามารถใช้เคล็ดลับการเสริมดวงรวยด้วยตัวเลขอย่างที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้ได้เลยนะคะ
หากคุณผู้ชมนะคะต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินค่ะก็สามารถเลือกใช้คู่เลขที่เสริมดวงในเรื่องของการเงินได้โดยตรง
ได้แก่เลข สองแปด สามหก สี่ห้า สี่หก ห้าหก และแปดเก้านะคะ
หากคุณผู้ชมนะคะใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นใช้เลขมงคลต่อท้ายในชื่อไลน์ต่อท้ายอีเมล
หรือว่าต่อท้ายในชื่อร้านค้าของคุณนะคะรับรองว่าความปังทางด้านการเงินจะบังเกิดกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง